เมื่อประมาณครึ่งปีก่อนคุณตัวประสบอุบัติเหตุล้มอยู่ที่กองถ่าย

ซึ่งก็เข้ารับรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
แพทย์ได้ทำการตรวจแล้วก็ดูกระดูกที่หัก
ผลปรากฏว่าลักษณะของกระดูกที่หักเนี่ยมันเกิดจากการเป็นมะเร็ง
ก็เลยจึงเจาะกระดูกเข้าไปตรวจเลย
แล้วก็พบว่าเป็นมะเร็งที่ตับ

ก็ทำให้อาการปวดแล้วก็อาการทั่วไปเนี่ยก็ดีขึ้น
มาหนึ่งเดือนเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้คุณตัวก็มีอาการเริ่มแบบว่าเบื่ออาหารนะ
แล้วก็รู้สึกปวดหลังมากขึ้น
จนกระทั่งวันที่เก้ามิถุนายนนี่แหละค่ะ
ก็พบว่าความดันโลหิตต่ำลง
แล้วก็ความดันเนี่ยก็ตกไปเรื่อยจนหมอเนี่ยนะคะ
ก็ใช้ยากระตุ้นความดันโลหิต
แล้วก็แต่ก็ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตได้นะคะ
ทั้งนี้คนในวงการเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความไว้อะไรกันเยอะมากเลยนะคะ
พร้อมทั้งส่งกำลังใจให้กับครอบครัววงกระจ่าง
พี่หนุ่ม พี่หนุ่มเองก็บอกว่าก่อนที่พี่ตัวจะเสียพี่หนุ่ม อย่างครับ
ก็มีเรื่องที่แบบอยู่ดีคิดถึงพี่ตัวขึ้นมา
ไม่ใช่ คือ คือคือคือคือไม่ใช่ว่าผมไปไปไปคิดถึงพี่ตัวนะ ตอนอ่าน ข่าว
แต่ผมว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ

คือเรื่องของเรื่องเมื่อวานเนี่ยพอผมถ่ายข่าวใส่ไข่เสร็จเนี่ย
ผมก็ไปนั่งทานข้าวกับคุณตุ้ยธีรพัฒน์
แล้วก็มีคุณต้นชนลำพีเจ้าของตีท้ายครัวนั่นแหละพี่ต้นเรา

ต้องไปขยี้ค่ะ เสร็จปุ๊บปรากฏว่า ผม เดี๋ยวนี้มันได้
คุณตุ้ยก็ไว้หนวดไว้เขาไปผมแบบ เต็มไปหมดเลยอะ ก็คุยคุยกันเสร็จปุ๊บก็อยู่ดีๆคุณตุ้ยก็เปิด
ประเด็นขึ้นมาเลย พี่หนุ่มจำได้ไหมเราเคยไปถ่ายละครเอ้ยไปเล่นละครเวทีแสง ว่า
สีเสียเงินที่เชียงใหม่ บอกจำได้เวียงกุมกาม อ่าเรื่องเวียงกุมกามนะ
เสร็จพี่ก็บอกว่า คุณตุ้ยเองเนี่ยบอกตุ้ยเนี่ยจำได้ไหมเล่นเป็นใครตุ้ยบอกตุ้ยจำ
ได้พี่ก็บอกว่าตุ้ยอะเล่นเป็นการโถมเป็นคนที่แบบว่าบอกให้พญามังรายเนี่ย
ย้ายเมืองอ่าบอกให้ย้ายเมืองซึ่งพี่เองอะเล่นเป็นอ้ายฟ้า อ้ายฟ้าคือคนที่ไปอยู่
เมืองศัตรูแล้วก็เอาข้อมูลทั้งหมดมาบอกมาบอกพญามังรายเพื่อที่จะให้มังรายเนี่ย
ไปยึดเมือง แล้วมังรายอะก็คือคนที่เล่นก็คือพี่ตัวสรัญยู แล้วก็คุยว่าแกเล่นเก่งมาก อืม
แบบเออแล้วก็แบบไปเที่ยวกันตอนที่อยู่เชียงใหม่สนุกดีนะตุ้ยเออก็เล่าให้คุณต้นฟัง
เล่าให้ผู้ใหญ่ฟังว่าเออเราเคยเจอแล้วก็เล่าถึงพี่ตัวสลันยูเออพี่ตัวแบบเออก็ยังคุยกันอยู่
สนุกเลยว่าเออแบบไปไปไปพักที่โรงแรมแล้วแกก็บอกว่าเออน้ำมันอยู่ดีไอ้
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะคือเพิ่งพูดถึงอะ
แล้วเราไม่ได้รู้มาก่อนว่าพี่ตัวเสียชีวิตน่ะ
คือจริงเปิ้ลหัทยาเขาไม่ได้มาบอกกันเลยทุกคนเลยนะ
ว่าตัวเป็นอะไรเขาพยายามจะให้แบบปิด
แล้วก็ให้พี่ตัวเนี่ยแบบว่าไม่มีคนมารบกวนไง
ให้พักผ่อนกันอย่างแบบว่าสุดกันไปเลย
เปิ้ลก็เลยไม่ได้มาพูดแม้กระทั่งนี่ขนาดเรารู้จักกับเปิ้ลมานะ
ก็ไม่ได้บอกกับเราเลยนะก็เงียบ
เขาบอกว่าเกิดจากที่เขาล้มในในในกองถ่าย
เป็นเพราะว่ากระดูกไงมันมันหักเข้าใจคำนี้ไหมก็เลยล้ม
เพราะว่ามะเร็งมันกัดกร่อนไปที่กระดูก
จากตับแล้วมันกร่อนกระดูกมันก็กร่อนใช่ไหมล่ะ
ก็หักง่ายก็แค่นั้นเอง
ก็เรียกได้ว่าแบบว่าเอาจริงเขาบอกว่าไปแล้วปรากฏไปตรวจเจอไปตรวจเจอ
เป็นระยะที่สี่แล้ว เป็นมะเร็งตับถูกต้องไหมฮะใช่
ก็คือเท่าที่ฟังข่าวที่คุณเปิ้ลหัทยา
นี่นี่คุณเปิ้ลหัทยาเขาเดี๋ยวจะแถลงตอนรู้สึกเนี่ยช่วง

สัญญาณอยู่แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่มีข่าวออกมา
ก็คือบอกว่าคุณตัวเนี่ยล้มนะฮะในกองถ่าย

คุณหมอเนี่ยก็มีการตรวจนะฮะตรวจเช็คปรากฏว่าก็ไปดู
ทำไมกระดูกมันถึงหักกระดูกหลังหรือสักอย่างเนี่ย
แล้วก็พอไปเช็คก็ปรากฏว่าที่หักเนี่ยเกิดจากมะเร็ง
ก็เลยมีการรีเช็คทั้งหมดอีกทีหนึ่ง
ก็ไปพบว่าคุณตัวเนี่ยมีเรื่องของมะเร็งตับ
แล้วก็ไปพบก้อนที่ตับด้วย
แล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็คือรักษาเรื่อยมานะครับ
ก็เหมือนกับอาการก็ดีขึ้นมาเรื่อยจนสุดท้าย

คุณตัวก็เหมือนกับมีอาการความดันอ่า ความดันตก
แต่ว่าพี่ตัวไม่เหมือนกับไม่อยากจะทานข้าว

แต่พี่ตัวเป็นคนที่เล่นละครเก่งแบบ มาก
โคตรเก่งนะคือผมบอกเลยโคตรเก่ง

แล้วแบบจำบทน่ะผมไปเล่นละครกับแกเอง

แกเป็นคนที่เหมือนกับมีความจำที่เป็นเลิศที่สุดเลยนะ
คือเพิ่งได้บทมาเนี่ยแค่วันเดียวเอง

แล้วภาษาเนี่ยเป็นภาษาแบบภาษาเหนือแบบโบราณอะ
ป้าจงจงจะไหนอะไรอย่างเงี้ยแกหูพูดแบบปุ๊บ
แต่เธอรู้ไหมเมื่อ ก่อน เขาเขาหล่อมากเก่งมาก

ฉันเห็นตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเดินเข้ามาในวงการเลยนะ
เขาเริ่มจากการเป็นนายแบบก่อน
ตอนนั้นเขาไปถ่ายแบบให้กับหนังสือดิฉัน

ตอนนี้นี่นี่เขาเริ่มเล่นหนัง
หนัง อันนี้อันนี้เก้าอี้ขาวในห้องแดง
เธอต้องเอาตอนที่เขาเนี่ยเริ่มมาถ่ายแบบ

อันนั้นเขาเบลออะไรเหรอ

ที่ป้ายรถเมย์ตรงข้างหน้าจุฬา
ฉันเห็นอุ้ยผู้ชายคนนี้ทำไมหล่ออย่างนี้

ตอนที่เขามาถ่ายแบบนั้นผมเขาจะยาวมาหน่อยนะ
พระเอกรุ่นนั้นก็จะมีคุณนกชัดชัย

มีคุณแซมยุรนันบินบรรลือฤทธิ์

บินที่ก็พระเอกนะแก
เขาห้าคนมีเบิร์ตทงชัยด้วย

รุ่นนั้นน่ะรุ่นที่ฉันเจอตั้งแต่เขายังเป็นแบบ

ก็คืออย่างพี่ตัวได้อายุห้าสิบเก้าปีฮะ
ก็อย่างที่บอกสิบมิถุนายนที่ผ่านมา

คุณเปิ้ลหัทยาภรรยาแล้วก็ลูกสาวฝาแฝดเขา

ก็เดินทางมารับศพพี่ตัวนะครับ

แล้วก็เคลื่อนศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดนาคปรกฮะ

ไปด้วยความโศกเศร้ามีศิลปินดารา
บุคคลที่มีชื่อเสียงจากหลากหลายวงการเนี่ย

ก็มีพี่แดงธัญญาวัชิระบรรจง

เป็นพี่น้องกันแท้กับทางพี่ตัว

คือเข้าไปเป็นลูกเลี้ยงอะนะ

แล้วก็นามสกุลนามสกุลวงกระจ่างพี่ตัวก็เลยใช้นามสกุลนี้มา แต่ความจริงก็เป็นพี่น้องกันเลย